แล้วยังไงฮะคุณแม่พอเจอกันนัดที่สองก็เขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมคือ ขอค่าเยียวยาหกล้าน

แต่คุณแม่กับคุณหมอก็บอกว่าก็ไม่มีหรอกหกล้าน
ไม่ได้พูดเลยค่ะไม่มีใครพูดเลยว่าไอ้เรื่องที่ว่าท้าให้ไปฟ้องอะไรไม่มีใครพูดเลย
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าได้ยังไงก็เราไปคุยกันที่ศาลก็แล้วกันสารตัดสินเท่าไหร่เราจ่ายเท่านั้น
อันนี้คุณแม่บอกกับใครฮะ
กับทางคุณญาติฝ่ายผู้เสียหายผู้ตายนั่นแหละค่ะคือ
คือคุณแม่กำลังบอกว่าทางฝั่งของคุณแม่วันนั้นคุณหมอไม่ได้ไปใช่ไหมไปแต่คุณแม่ใช่ไหมครับ
แต่คุณหมอไม่ได้พูดอะไรแต่คุณแม่ก็เลยบอกว่า ไม่ได้ไปท้าว่าโอ้ยอยากได้ก็ไปฟ้องศาลไม่ใช่
ไม่ได้ไปท้าเลยแต่ไม่ได้ไปท้าเลยเราก็ไม่ท้าเราสงสารไงสงสารมากสงสารที่สุดเลย
คือไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นมาได้เพราะชีวิตเราก็ทำแต่งานแล้วก็ทำงานแล้วก็ คือไม่ไม่ไม่เคยทำอะไรที่ว่าเป็นบาปเป็นกรรม
แต่ทำไมเรามาเจอแบบนี้สงสารชีวิตคนตายสงสารครอบครัวก็สงสารลูกก็ยังเล็กเด็กยังมีอนาคตอะไรแบบเนี้ย
แล้วคุณหมอก็พูดไม่ออกก็ไม่คิดด้วยว่าจะถึงขนาดเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่ามาดูสภาพแล้วไม่น่าจะเสียชีวิตแต่ว่ามันเสียชีวิตแล้วก็เลยมันก็จบตรงนั้นจบที่ว่าเออก็เสียแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่ในในคืนวันเกิดเหตุทางลูกชายได้บอกไหมฮะตอนนั้น
ไปไปบ้านเพื่อนที่ตรังค่ะคุณคุณหมอแล้วจบโรงเรียนจุฬาภรณ์ตรังแล้วมีเพื่อนที่ตรังอยู่เยอะก็ชอบไปนอนบ้านเพื่อนที่ตรัง นั่นแหละค่ะ แล้ว
พอถึงจังหวะคนมันถึงคราวเคราะห์กันทั้งสองฝ่าย

หมายถึงคุณหมอไม่ได้ใส่แว่นเลยไม่เห็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ใส่แว่นตลอดอะค่ะคุณหมอ

ไม่สายตาไม่ได้สั้นสายตาปกติค่ะ
แต่ว่าความที่ทำงานต้องใช้สายตาไง
แล้วแล้วทำไมฮะก็ก็ไม่เกี่ยวกับแว่นดิคุณแม่หรือยังไง
ก็สายตาปกติก็ไม่ต้องใส่แว่นสิคุณแม่
ใช่แต่ว่ายังแต่แม่ไม่คิดไปเองไงว่าต้องต่อไปต้องใส่แว่นแล้ว
เผื่อว่ามันมันมองไม่เห็นอะเห็นไหมมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันคือมองไม่เห็น
ทีนี้ตอนเกิดเหตุคุณหมอเขาลูกชายเขาเล่าให้คุณแม่ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เห็นไปก้มเก็บมือถือหรือเปล่าหรือมองไม่เห็นหรือว่ามันยังไง
ก็ไม่ได้เก็บนะคะมือถือก็ไม่ได้ก้มเก็บมือถืออะไร
เลยมือถือของเขาก็อยู่ปกติของเขา
ขับไปดีแล้วไปชนเขาเลยอย่างนี้เหรอมันมองไม่เห็นอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นค่ะเขามองไม่เห็นเลย เมาหรือเปล่าคุณแม่ถามถามตรง ไม่ไม่ได้เมาตำรวจตรวจแอลกอฮอล์เรียบร้อยตรวจกันคืนนั้นตำรวจมีอยู่สองสามคนไม่รู้ในห้องร้อยเวรแล้วก็
ที่ไม่ตรวจแอลกอฮอลมีการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ไม่ตรวจแอลกอฮอล์มันมันจะเฝ้าไม่มีใครก็จะเฝ้ากันหรอกค่ะ

เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรไม่รู้จะพูดยังไงดีมาพูดว่าไม่ตรวจแอลกอฮอล์น่ะ อ่าเดี๋ยวก่อน

คืนนั้นคุณแม่อยู่ที่พัทธลุงใช่ไหมครับบ้านอยู่พัทธลุงใช่ไหมฮะ อ่าแล้ว ใช่ค่ะใช่

คุณแม่ก็เลยมาจากพัทธลุงมาที่

แล้วไปเจอลูกชายที่ไหนฮะที่โรงพยาบาลหรือว่าโรงพัก
ไม่ได้ส่งโรงพยาบาลเจอที่เกิดเหตุเลย

อำเภอนายงกับอำเภอเมืองตรังค่ะ

ไม่ไกลค่ะไม่ไกลค่ะประมาณห้าสิบโล
อ่ามาถึงปุ๊บคุณแม่ยืนยันว่าตำรวจเขาตรวจแอลกอฮอล์ลูกชายแล้ว
ไม่ได้ตรวจไปตรวจตอนที่แม่ปลาไปด้วย
แม่พาไปด้วยนั่งแบบรถไปกับแม่แล้วก็ไปที่สพเมืองตรังเลย

อยู่ใช่ อืมซึ่งยืน

ผลออกมาก็ไม่ไม่ขึ้นนะคะ
ยืนยันว่าที่ว่าลูกชายไปหาเพื่อนมาไม่ได้ไปดงไปดื่มอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปหาที่ไม่ได้ไปถึงเพื่อนเลยค่ะ
เพิ่งลงเขาแล้วก็ไปลงเขาแล้วก็เจออำเภอนายง

และบังเอิญว่ามันเป็นข้อต่ออำเภอเมืองยังไม่ถึงเพื่อนเลย
อืมเอาเป็นว่าเอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่า
ลูกชายก็คือยอมรับความผิดข้อหาเรื่องประมาท

ค่ะจำเป็นต้องรับเพราะว่าสงสารให้ต้องการให้พรบนั้นจ่ายเงินเยียวยาให้ลูกเมียคนตายก่อน มันมันจำเป็นต้องรับยังไง
คุณแม่ก็ก็ขับรถไปชนท้ายเขา ค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะที่ที่มันมันมันต้องอย่างนั้นนะคะ อืม เอาทีนี้เอาละพรบเขาก็ชดใช้ไปห้าแสนบาท

แต่ทีนี้พรบนั้นเป็นมันมันเป็นสิทธิของผู้ที่เขาประสบเหตุ
ตามพรบที่ที่กฎหมายอะไร
ระบุเอาไว้ที่เขาจะต้องชดใช้กันไปอยู่แล้ว
แง่ของคุณแม่เนี่ยก็คือคุณหมอนั่นแหละไม่ใช่คุณแม่
ในคุณหมอเนี่ยคุณหมอเนี่ยคุณแม่บอก
ในครอบครัวคุณหมอหรือว่าจะคุณแม่หรือคุณหมอแล้วแต่เนี่ย

ทางฝั่งของคุณเอกรัฐพี่ชายแล้วก็ญาติญาติครอบครัวของผู้ตาย
เขาบอกเขาขอหกล้านในการชดเชยเยียวยา
ในการดูแลครอบครัวเขาของผู้ตายเนี่ย

มันเป็นอุบัติเหตุนะคะมันไม่ได้เจตนาเลย

อ่าเข้าใจตรงนั้นเข้าใจ

คุณหมอที่ขับรถไปแล้วไปชนเขาแล้วเขาเสียชีวิตน่ะ
ที่จริงถ้างั้นต่อไปคุณเป็นหมอหรือคนที่มีอาชีพมีรายได้
เยอะที่เขาคิดว่ามีอะไรเยอะไม่ต้องไม่ต้องเจอคนตายกันเหรอคะ ก็ไม่ไม่
เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเป็นหมอหรือไม่เป็นหมอนะคุณแม่คือ

ถ้าไม่ใช่คุณหมอถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ว่าทำงานอื่นอื่น
ที่ทำมารับจ้างเงินเดือนเดือนละไม่กี่พัน

นี่คุณคุณแม่คือทางทางครอบครัวผู้ตายเนี่ย
เขาไม่ได้เรียกเพราะว่าเห็นว่าเป็นหมอแล้วเรียกหกล้านนะ
เขาคำนวณจากที่ผู้ตายเนี่ยทำงานเป็นช่างรับเหมาไฟฟ้า
มีรายได้เดือนละสองหมื่นปัจจุบันอายุ๓๒
ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ทำงานไปถึงหกสิบเนี่ย
เขา จะคำนวณ คูณ ละสองคูณเดือนละสองหมื่นได้หก ล้านไง เราต้องคิดด้วย สิคุณว่าว่าคุณ

เขาก็เลยต้องเรียกร้องจากคนที่ไปชนเขาตายไง
ทำไมถึงคำนวณถึงหกสิบปีอะ

อันนี้ก็คือเกษียณไงทำงานเกษียณไง
สมมุติสมมุติถ้าคุณหมอถ้าคุณหมอลูกชายแม่ทำงาน

ผมขออนุญาตสมมุติถ้าเป็นฝั่งคุณหมอ
ถูกรถชนแล้วเสียชีวิตคุณแม่ก็ต้องคำนวณถึง
ถ้าคุณหมอยังทำงานได้ก็ทำงานถึงหกสิบใช่ไหมล่ะ